เหงาไหม ไม่เหงาค่ะ เหงาไหมดิ เดี๋ยวก็รีบกลับ ไปปะ ไม่น่าได้อะค่ะ อยู่กับแฟนแล้วก็อยู่กับป้าด้วย ค่ะ ทำไมอะ อ๋ออยู่กับป้าด้วย แล้วถ้าถ้าเราพาเอาพูดตรงๆถ้าเราพา

ไหว้พระแป๊บเดียว ได้ไหม แป๊บเดียวเอง แล้วปกติเธอชอบแบบเธอชอบทุกวันไหมเธอชอบบ่อยไหม เธออยากมีบ่อยไหม ไม่ได้ค่ะ
เท่ากัน เท่ากัน แล้วมี

ทำให้เธอมีความสุขมากกว่าแฟนเธอก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ

อยู่แบงตลอดนะ

ป้าด้วย แล้วถ้าถ้าเราพาเอาพูดตรงๆถ้าเราพาไปห้องเราตรงนี้ได้ปะห้องเราอยู่ ค่ะ

อะไรนะ แล้วแต่

คือแล้วแต่ feel ใช่ไหม แต่ตอนนี้ฝนตก ไปหลบฝนห้องเราก่อนไป แป๊บเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็น
ค่ะ อายุเท่าไหร่ละ สิบหกค่ะ จริงปะเนี่ย เหรอสิบหก
แปดแล้วเหรอ แปดอายุแหละ เท่ากัน นี่นะคะ เท่ากัน

มีมีอะไรกันก็แบบทำอะไรกันปกติป่ะ

ได้นะ แล้ว เรา

ชอบ พี่อยากลองแบบ ใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ?

ไม่ชอบ ไป เราอาจจะ

กาแฟดูก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค
ครับฝนเบาแล้วฝนเบาแล้ว